ถ้าคุณเจอผู้ชายมากระทำกับคุณแบบนี้คุณจะพูดประโยคแรกว่าอะไร
ขี่ตามรถของผู้หญิงสักพักเหมือนจะติดอยู่ตรงไฟแดงด้วยกัน
ใช่มือของผู้ชายคนนี้หมับหน้าอกของผู้หญิงที่ขี่จักรยานยนต์ข้างทันที
เร็วมากอะ ถ้าเป็นคุณคุณจะหันไปด่าว่า โอ้ดิฉันมือดิฉันน่าจะไปก่อนค่ะ
เหรอฮะ ไปดูคุณผู้ชมคลิปที่ถ่ายได้จากกล้องหลังรถนะฮะ โดนด่า

ที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะพูดว่า

ฉันไม่พูดดิฉันมืออาจจะไปก่อน
ถ้าเป็นผมนะเป็นผู้หญิงคนนี้ไอ้อะไร

เธอตกใจสิแล้วเธอเอามือทาบอกแล้วเดี๋ยวดูนะรีบหยิบโทรศัพท์เลย
รีบโทรบอกคนใกล้ชิดเลย
ตกใจเพราะผู้ชายคนนี้เหมือนขี่ตามเธอมา

อยู่มือขวาผู้ชายจับหน้าอก

เร็วมากเลยนะ พอจับปั๊บแล้วก็หันหน้าหนีเห็นป่ะ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยอะ ใช่ คุณผู้ชม และผู้ชายคนนี้ไม่
ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งนะครับคุณผู้ชมฮะกล้องหลังรถบันทึกภาพเอาไว้ได้
ชัดเจนเลยนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเก้าโมงเช้านะครับที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
อย่างที่บอกไปคดีดังกล่าวไม่ใช่คดีแรกนะเพราะผู้ชายคนนี้นะฮะเคยก่อเหตุก่อน
หน้านี้มีผู้เสียหายเป็นหญิงเจ็ดรายนะครับรวมรายล่าสุดก็เป็นแปดนะเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.ถลางบอก
ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุในลักษณะเดียวกันเลย
ขี่ตามมาจับหมับจับหมับแบบนี้
ครั้งแรกก่อเหตุวันที่สิบสี่พฤศจิกายน

หลังจากนั้นอีกหนึ่งวันคุณสิบเก้าพฤศจิกายน

ครั้งที่ห้าวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนคุณ

ทั้งหมดที่ไล่มาเนี่ยเจ็ดครั้งที่ก่อนหน้าพี่ผู้หญิงคนนี้

ครั้งที่ห้าผ่านไปครั้งที่หก ยี่สิบห้าพฤศจิกายน

ครั้งที่เจ็ดก็ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
อันนี้เวลากลางคืนคุณ
เช้าเย็นเช้าค่ำคุณไปจับเขาหมดเลยนะครับ
ทีนี้คุณขวัญเดี๋ยวผมตอบให้ว่าจับได้หรือยัง

ป้ายแดงหกแปดหกหกศูนย์ที่ผู้ก่อเหตุใช้
พบว่าผู้ครอบครองเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบสาม ปี

คือนายมณพหรือว่านายกุ๊กอายุสามสิบสี่ปี

ตำรวจตามไปจับกลุ่มนายกุ๊กเอาไว้ได้
พร้อมกับนี่ฮะเสื้อผ้าของกลางที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
นี่คนเสื้อน้ำเงินที่นั่งอยู่ใช่ไหม ใช่ครับ

กุ๊กยอมรับว่าผมก่อเหตุจริงฮะ

ใช้ยาก็เลยทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัว
ยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหาย
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ตอนควบคุมตัวนะครับ
มีครอบครัวไหมน้อง มีครับ แต่ทำไมทำอย่างนั้นอะ
ผมก็จะผมก็จำเหตุการณ์ช่วงนั้นไม่ได้
ที่ผ่านมามันก็ไม่เคยได้อะไรอย่างนี้เลย ผู้ชาย
ก็แต่ก่อนไม่เคยอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
และที่เนี่ย เจ็ดแปด ครั้งที่ทำมาเนี่ย
ดีเมื่อกี้ได้ยินในหูโปรดิวเซอร์ถามว่าเขามีภรรยา

แล้วเมียเมียว่าไงคุณผู้ชมยังถามเลยอ้าวแล้วเมียว่ายังไงล่ะ นั่นสิฮะ
คุณผู้ชมฮะคือครั้งก่อนที่ไม่สามารถจับได้เพราะอะไร
มันไม่มีคลิป แต่ครั้งนี้ชัด้ เจนเลยนะครับ โอ
เพราะผู้เสียหายได้คลิปจากกล้องหลังรถของพลเมืองดี

เห็นเลยว่าถูกจับหมับเขาให้แล้วก็จับภาพทะเบียนรถได้ชัดเจน
เอาตำรวจแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์แก่บุคคลอื่น
ก่อนจะควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพทหลางภูเก็ต

หลังจากนั้นก็ต้องไปเคลียร์กับภรรยาของท่านเองนะ
เออว่าทำไมคุณถึงไปจับของผู้หญิงคนอื่นนะฮะ
ใช้ชีวิตยากเนอะนี่ขี่มอเตอร์ไซค์สาวคงต้องใส่เสื้อเกราะหรือเปล่าคะเนี่ย